คุณผู้ชมครับมีหนุ่มที่ขอนแก่นเขาไปโพสต์คลิปภาพเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อน
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งพุ่งชนวงเล่าที่เขาตั้งวงอยู่กับเพื่อน

ก็บาดเจ็บกันไปแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมมารับผิดชอบ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ
เนี่ยนั่งกันอยู่สามคนหันหลังจู่รถเก่งเข้ามาโครมหงายเงิบกันหมดเลยครับ
คนกระเด็นไปเลยรถเก่งก็ทิ่มมาแบบนี้นะฮะเราก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้
อันนี้เป็นตั้งวงช่วงก่อนหน้านี้นะก็มีวัยรุ่นสามคนนั่งดื่มกันอยู่ที่หน้าบ้าน
รถเก่งพุ่งมาชนนะแล้วก็มีคนตัวลอยกระเด็นไปอยู่หน้ากระโปรงรถก็มีครับ
แต่ว่าสาวคนนี้ก็ยังเหมือนจะไม่หยุดนะขับรถถอยหลังกันไปโดยมีร่างผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่ที่กระโปรงรถหล่นลงมาครับนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมขออภัย ยี่สิบห้า มกราคมนะฮะพร้อมระบุด้วยว่าสาวที่ขับรถไม่รับผิดชอบค่าเสียหาย
และค่ารักษาพยาบาลสามเดือนแล้วความคืบหน้าเรื่องนี้ครับคุณจิมรายุทธ์บุญชู
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกันกับนายสรวิทย์อายุสิบเก้าปีซึ่งเป็นคนที่โพสต์
บอกว่าสามเดือนแล้วนะฮะไม่มีการมาเยียวยากันเลยจากผู้หญิงที่ก่อเหตุนะเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่บาดเจ็บด้วย
เจ้าตัวบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไปนั่งดื่มสุรากับเพื่อนทั้งหมดหกคนชายสองหญิงอ่าขออภัยชายสี่หญิงสอง
จากนั้นเพื่อนของเขาเนี่ยนะฮะก็มีการทะเลาะกับแฟนนะฮะจากนั้นก็เดินออกไปจากวงเล่านะครับ
แล้วก็มีแฟนของเพื่อนซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะขับรถเข้ามานะฮะแล้วก็มาหยิบ ของออกไป
แล้วก็สตาร์ทรถแล้วก็ขับรถชนตามที่เห็นนี่แหละสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อน
เป็นแฟนของเพื่อนที่ทะเลาะกันแล้วก็ขับรถออกไปแล้วก็สุดท้ายก็ขับรถเข้ามา
แล้วก็มาชนอย่างที่เห็นในภาพนะพร้อมบอกว่าตนเองเนี่ยบาดเจ็บนะ ข้อเท้าก็ฉีกขาด
นิ้วเท้าก็หักด้วยต้องเย็บเป็นสิบเข็มเลยนะเพื่อนอีกคนนึงก็ขาซ้ายก็หักด้วย
ขาขวาด้านบนก็หักด้วยอีกคนนึงก็บาดเจ็บโอ้หลายคนก็บาดเจ็บนะฮะต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ผู้หญิงคนที่ขับรถชนไปเยี่ยมเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรับผิดชอบให้
เขาบอกว่าจะจ่ายค่าเยียวยาให้เดือนละห้าร้อยแต่ตัวเขารับไม่ได้ก็ไม่มีการตกลงกันไปนะครับ
บอกว่าขอจ่ายแล้วกันเป็นสัปดาห์ได้ไหมสัปดาห์ละห้าพันสามสัปดาห์
แต่ว่าผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอมจ่ายอีกจากนั้นก็ขาดการติดต่อไปสามเดือนแล้วก็ไม่ยอมรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ไม่ได้อยากได้รับความเป็นธรรมครับ เพราะว่าถ้าผมไม่โพสต์นี่ก็คือการชนฟรีดีๆเลยครับ
สุดท้ายนะคนขับคือเป็นแฟนของเพื่อนในวงเล่า ทะเลาะกันแต่ตัวผู้ชายเนี่ยโยนกุญแจรถทิ้งเอาไว้ ค่ะ
แล้วตัวผู้ชายออกไปแล้วแต่ผู้หญิงเนี่ยมาเอากุญแจแล้วขับรถไป
ขับกลับมาชนสุดท้ายเพื่อนบาดเจ็บนะฮะ
ขณะเดียวกันนักข่าวก็เลยไปถามผู้หญิงคนที่ขับรถชนเขาเนี่ย
ก็ชี้แจงว่าไม่ได้ตั้งใจชนใครเรื่องของที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
รับผิดชอบนะฮะยืนยันว่าจะรับผิดชอบแล้วก็จะจ่ายเงินให้กับทุกคน
แต่ขอเวลาก่อนขอเคลียร์ประกันพรบรถยนต์ก่อน
แล้วก็ค่าซ่อมรถให้เสร็จก่อนเคลียร์เสร็จเดี๋ยวจะกลับมาเคลียร์เรื่องนี้ให้
ส่วนเรื่องที่เธอนั้นจะไปฟ้องเรื่องของพรบคอมเนี่ย
เนื่องจากว่าอารมณ์ตอนนั้นโกรธมากตอนแรกขู่ว่าจะไปฟ้องพรบคอม
เอาคลิปเธอไปโพสต์แล้วก็โพสต์ต่อว่าต่อขานเธอ
เนื่องจากว่าชาวเน็ตเนี่ยด่าเธอเยอะมากเลยนะฮะ
ไปฟังเสียงผู้หญิงคนนี้นะฮะ พอช่วงหักมันหักไม่หวิดพอหนูหักหลบฝั่งทางนู้นมันก็เลี้ยวเครื่องทางนี้คือมันเป็นตรงจังหวะที่ว่าเขานั่งกินอยู่มันก็พุ่งขึ้นไปเลย ก็คือหนู ใช่ค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจอะไรทั้งนั้นเขาบอกว่าหนูตั้งใจจงใจที่จะฆ่าเขาจงใจที่จะนั่งกินอยู่ด้วยกันจะให้หนูไปอยู่เฉยๆให้ไปนั่งชนเพื่อนกันมันเป็นไปไม่ได้ อืมมันเป็นอุบัติเหตุ
หนูไม่ได้มีจิตใจที่แบบเหมือนที่เขาบอกหนูเลวซามหนูชั่ว
หนูก็ไม่หนูคิดว่าหนูไม่ได้เป็นขนาดนั้น
ไม่ได้ขาดขาดการติดต่ออะไรนะคะ
ติดต่อเรื่อยติดต่อกลับแต่บางที
แต่บางทีเขาบอกว่าถือดีแล้วก็ทักทักแล้วก็หายไป

ไม่มีไม่มีใช่ค่ะไม่มีแต่หนูให้ให้เขาพูดสุดท้ายก็คือสิ้นเดือนนี้จะให้แต่เขาก็แบบมาพบอาจารย์หนูก่อน
สุดท้ายแล้วผู้ก่อเหตุบอกว่าเดี๋ยวจะยอมจ่ายให้กับสรวิทย์ก่อน
แต่ว่าสรวิทย์นั้นต้องลบโพสต์ให้เธอด้วย
ส่วนคนที่บาดเจ็บหนักเดี๋ยวจะเข้าไปไก่เกลี่ย
ยืนยันว่าจะจ่ายเยียวยาให้อย่างแน่นอนไม่ได้หนีนะครับ